ของพระเอกสุดหล่อของเราลุคอาชิคาวา

กับความในใจที่อยากฝากถึงเหล่านางเอกที่เขาเคยร่วมงานกันมานะจ๊ะ
ถึงตอนนี้พูดไทยยังไม่ค่อยชัดแต่ความน่ารักโอ้โหบอก เลย เอาใจพี่ๆไปเต็มๆนะคะ ลูกเนี่ยเขาขอเมานิดนึงก็ละกันอะไม่ใช่ไม่ใช่ขอพูดถึงความประทับใจที่มีต่อนางเอก เกิน ร้อยอืม
ซึ่งหนุ่มลุกเนี่ยยกให้สาวมุกเนี่ยเป็นคุณครูเลยนะ
คอยช่วยแนะนำเรื่องงานแสดงต่าง
ส่วนนางเอกอีกคนก็คือนางเอกรุ่นพี่ค่ะ

เล่นละครด้วยกันจนแบบว่าสนิทกันไปเลย

คือได้มาเจอกันในละครนางฟ้าคาบาเร่ค่ะ
หลายคนเนี่ยชมว่าเคมีคู่นี้เฮ้ยมันเข้ากันนะ อยู่ด้วยกันแล้วโอ้ดูดิมันดีนะอ๋อหนุ่มลุกเนี่ยก็สัมผัสถึงเรื่องนี้มันดี
จอยสนุกมันมันมันฮามันม่วนที่สุดเลยอะค่ะ ประทับใจใครมากที่สุดคะ บอกไม่ได้เก่งทุกคน

ที่เขาส่งไปแล้วเรารับหรือเปล่า
มันเป็นแบบความรู้สึกที่จริง
ที่แบบมาจากตัวละครจริงหรือเปล่า

คิดว่าเขาเป็นนางเอกคนแรกที่
ที่ค่อนข้างดีสำหรับลุค
ที่จะแบบ โอเคแบบเข้าวงการนะแบบนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้แบบง่าย
มีอะไรลูกก็จะถามเขาก็จะเป็นแบบครูครูแรกของผม

เป็นเป็นคนแบบสนุกสนานแบบเป็นคนสนุก เป็นคนสนุกจริง ๆ สนุกจริง อยู่ด้วยแล้วตลกไปด้วยกันอะไรเงี้ย
เป็นเพื่อนที่ดีมากๆในวงการ alert มาก alert alert ตั้งแต่ซีนแรกถึงซีนสุดท้ายเลยอะก่อนหน้านั้น
แบบตอนแต่งหน้าคุยกันเสียงดังแบบปังปังปังนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ชอบ โอ้ยดู คลิปน้องสัมภาษณ์ไป ก็แบบยิ้มแล้วก็ กลุ้มกลิ่มไป อืมค่ะ เดี๋ยวนอกจากคุณยิ้มอะช่วยดูหน้าคุณพลอยด้วยตา เยิ้มจ้ะ ทำไมอะ เอ อ เออไม่ ได้ฟังเลยเมื่อ กี้ว่าน้องพูดอะไรมัวแต่มองหน้าเขาหล่อจริงๆติดตามด้วย ลุคอิชิคาวะคุณผู้ชมค่ะโอ้ยหนึ่งในดวงใจพูดไทยเก่งขึ้นเยอะเลยนะ ใช่พัฒนาความสามารถในหลายๆด้านเลยนะคุณ